ข่าวต่อไปนี้ไม่มีการตั้งคำถามว่า
ระหว่างความรักกับปากท้อง
อะไรสำคัญมากกว่ากัน

ไม่ช่วยหาเงินเลี้ยงครอบครัวทนไม่ไหว

ทำยังไงไปลากลูกซองมายิงเมียตาย

บ้านแม่ยุยตำบลบ้านตาน

ห่างออกจากตัวเมืองสักประมาณหนึ่งร้อยกิโล

ไปตรวจสอบที่ที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นพบเพียงกองเลือด

ส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

นางศรีอินอินตะปอก

ออกมาบ่นเมียทำไมไม่ช่วยกัน
มาหากินเนี่ยมันไม่มีเงินใช้จ่ายแล้วเนี่ย

บ่นไปบ่นมานะลูกก็ดื้อไม่ยอมอาบน้ำ
ก็คือมีปากกันตามภาษาผัวเมียครับ
โมโหถึงขั้นกับเดินเข้ามาในบ้าน

มายิงใส่เมียจนตายอะครับ

ลูกสามคนเห็นคาตาแม่ถูกยิงตาย

มาช่วยกันนำตัวคนตายส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายตำรวจก็มาควบคุมตัวเขาไป

มีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วสุดท้ายคุณลูกสามคน

แล้วลูกทำยังไง แล้ว ภาพที่ติดตาลูกเนี่ยมันจะ ลบออกไปได้เมื่อไหร่ หนักกว่าเดิม อีก อืม
ถูกต้องนะฮะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ